ถ้าพูดถึงต้นตะเคียนก็ต้องพาไปที่นี่ที่จังหวัดอ่างทองกับตะเคียนไฮโซ

ก็เขาอยู่ในห้องแอร์

สงสัยจะอารมณ์ดีหัวเราะ ใหญ่เลย โอ้ โห
คือเรื่องของเรื่องเป็นการแสดงอิทธิฤทธิปฏิหาร

แต่บอกไว้ก่อนว่าตรงนี้คือบริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่ที่สี่
ตะบนสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

ร่างทรงเขาบอกว่าทำการแฝงร่าง ไปอยู่ในร่างกายของผู้หญิงคนนี้ ค่ะ
ที่อยู่ในวัยหกสิบเจ็ดปีเรียกคุณป้าแล้วกัน

ไม่รู้เหมือนกันแต่ลักษณะท่าทางแปลกอะ
แล้วทีนี้คนที่เขามาเนี่ยนะเขาก็หวังจะได้โชคได้ลาบจากร่างทรงคนนี้นั่นแหละ
คืองานนี้ร่างทรงเขามีการนั่งพูดคุยกับชาวบ้านเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
คุยกันอยู่พักใหญ่เห็นไหมมีการดื่มนงดื่มน้ำ

คือที่นี่เขาดังอยู่แล้วสำหรับแม่แก้วเรือนทอง
เพราะว่าเป็นตะเคียนที่อยู่ในห้องแอร์
อาจจะเล่าให้ฟังก็คือโด่งดังมากจนมีคนมาสร้างแบบว่าเป็นตึกล้อมรอบ

ก่อนตากแดดตากฝนไงพอให้โชคให้ลาบมาก็เลยมีคนมาสร้างสาราให้แบบนี้
ลักษณะท่าทางของร่างทรงก็อย่างที่เห็นแล้วชูไม้ชูมือนะครับ
คุณผู้ชมเล่าให้ฟังให้ดูกันแบบนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนั่นแหละ
แล้วจะถามว่าร่างทรงมาบอกอะไรอันนี้ผมไม่รู้จริง
เนี่ยแหมก็รออยู่ว่าคุณจะบอกอะไรอีกไหม
แต่เรื่องของการแสดงอิทธิฤทธปฏิหารอะไรพวกนี้มันพิสูจน์กันไม่ได้

เราจะไปบอกว่าเขาแอบอ้างเขาแกล้งทำก็พูดไม่ได้อยู่ดี